ไปที่จังหวัดหนองคายครับคนร้ายขับรถเก๋งประกบยิงลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน
คุณผู้ชมยิงแบบระยะเผาขนเลยกลับมาจากเกณฑ์ทหาร
กลับมาจากเกณฑ์ทหารนะฮะ ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้ว
แต่ก็ถูกยิงล้มคว่ำไปตรงนี้
ตำรวจสพบ้านท่อจังหวัดหนองคายนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่
สารากลางบ้านกองนางในตะบนกองนางอำเภอท่าบ่อครับก็รีบไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นสารากลางบ้านริมแม่น้ำโขงบ้านกองนาง
ผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนายสัตวัฒน์ ประหลัดพรมอายุยี่สิบสองปี
ชาวบ้านในพื้นที่นะถูกยิงเข้าที่ลำตัวด้านขวาหัวไหล่หน้าอกด้านขวา
ใต้รักแร้ขวาห้านัดครับคุณผู้ชม กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพยุพราชท่าบ่อแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ได้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเจอรถจักรยานยนต์สองคันล้มตะแคงอยู่ห่างกันไปห้าเมตร
คันแรกเป็นของผู้ตายโอ้โหเห็นไหมฮะคราบเลือดเต็มเลยครับ
ส่วนอีกคันเป็นของลูกค้าที่มาซื้อของนะฮะมาซื้อปลากับผู้ตาย
นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ห้า ปลอกตก
กระจายอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่นั่นแหละตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์นะฮะซึ่งเป็นลูกค้าของนายสัตวรรษนี่แหละที่มาขอซื้อปลาเล่าบอกว่า
สัตวรรษเนี่ยเอาปลาไปส่งจู่มีคนร้ายขับรถเก๋งมาจอดประกบยิง นะฮะ
จากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถแล้วใช้ปืนยิงใส่นายสัตวรรษหลายนัด
แล้วก็รีบขึ้นรถนะฮะมีคนขับติดเครื่องรออยู่นี่นี่นี่นี่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ
นายสมพงศ์ประหลัดพรมครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านกองนางเนี่ยเป็นพ่อของผู้ตายเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ที่ชนบุรี
จะกลับบ้านมาเมื่อหนึ่งเมษายนนี้จะมาเกณฑ์ทหาร
จะเกณฑ์วันที่ห้าเมษายนเนี่ยก่อนเกิดเหตุนะ
ลูกค้ามาขอซื้อปลาแม่น้ำโขงแล้วก็นัดส่งสินค้ากันตรงบริเวณนี้
แต่ถูกคนร้ายกระหน่ำยิง ซึ่งเขาเองได้ยินเสียงร้องเรียกจากชาวบ้านแล้วล่ะ
ก็รีบวิ่งมาดูเหตุการณ์มาเจอเห็นภาพลูกชายถูกยิงนะฮะนะฮะ
แล้วก็คนร้ายวิ่งหนีไปทางด้านหลังสาราแล้วก็ฟุบตัวลง
เขาก็จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยพ่อของผู้ตายยืนยันว่าลูกชายนะ
เป็นเด็กดีไม่มีความขัดแย้งหรือบาดหมางกับใครฮะ
พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
สั่งการเลยครับให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เบื้องต้นกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุเสีย โอ้โหเสียซะอีก
เสียอีกแล้วเหรอคะ อืม ไม่สามารถบันทึกภาพได้ แต่สั่งการให้เร่งนะฮะ
ดูสิว่าคนร้ายมันหนีไปทางไหนแล้วก็ติดตามผู้ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
โดยยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการสังหารในครั้งนี้ได้
ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานสักหน่อยฮะ